สุนัขแมวบ้างที่อยู่ข้างทางข้างถนน เอาเต็มที่ตัวเงินตัวทองอะ ไม่ใหญ่
ความยาวมันประมาณสักสี่เมตรได้อะ ความยาวไม่เท่าไหร่แต่ความใหญ่คุณดูสิคะ
น้ำหนักนี่น่าจะเยอะมากอยู่
ว่ากันว่าถ้าน้ำหนักมันแล้วก็ลองกะด้วยสายตา

คุณผู้ชมฮะที่บริเวณตรงนี้นะฮะอยู่ที่หมู่แปดตำบลคันทุลี
นายอำเภอท่าชนะ นายอำเภอท่านต้องมาแล้ว นายอำเภอท่านเลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ค้นหา ค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังเพื่อไม่ให้ประชาชนเป็นอันตราย
ค่ะ โอ้โหแล้วในช่วงสายสายนะครับ
ชาวบ้านที่เขาพบเห็นเนี่ยมันมาโผล่ตรงนี้
แล้วดูดิโอ้โหคิดว่าจับง่ายเหรอ
ตัวใหญ่มากคุณมันมาจากไหนอะ
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โห
วาดมานี่คือ ค่ะ ดูเอาดูเอาคุณผู้ชม
ไม่รู้จะจับกันอีท่าไหนเลยนะโอ้โหแล้วยังไงล่ะ
ชาวบ้านเราก็ต้องดูจังหวะมันให้ดีแล้วเจ้าหน้าที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญ
ต้องรอคอยจังหวะมันนะไม่ใช่อยู่จะพุ่งเข้าไปหาจะไปจับมัน
ไอ้เข้ฟาดหางเข้าคอสลบฮะ เออจริงค่ะคุณแล้วเนี่ยตัวสี่เมตรซะด้วย
ถูกต้องฮะ อะและนี่ครับ เฮ้ยแต่สุดท้ายคุณชนะ อุ้ยได้แล้ว
ด้วยความชำนาญของคุณเจ้าหน้าที่แล้วเขามากันหลายคน
ช่วยกันจับจนได้ฮะนี่คือเจ้าหน้าที่ชุดไกรทองนะครับ
ที่เข้ามาจับจนได้เขาบอกว่านี่นี่นี่น่าจะเป็นจราเข้น้ำเข็มนะ
ที่มันหลุดมาแถวนี้นิสัยของมัน ดุร้าย เกรี้ยวกราด
เรียกได้ว่าจราเข้น้ำจืดในชิดซ้ายไปเลย แล้วในพื้นที่เนี่ย ค่ะ
หลายคนเขาบอกนะว่าไม่เคยเจอจราเข้แบบนี้
มานานหลายหลายปีแล้วแล้วดูยกหามหามไอ้เข้ขึ้นมาแบบนี้
แล้วคุณเห็นไหมว่ามันไซส์ใหญ่กว่าคนเยอะแยะเลย ต้องขน
ขึ้นสิบล้อเลยมั้งคะ ถูกเอาอย่างนี้เลยฮะเนี่ยบอกแล้วยาวประมาณสี่เมตร
หนักประมาณสักร้อยห้าสิบกิโลกรัมเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอท่าชนะก็คาดว่า
มันเข้ามาจากทางปากน้ำคลองคันทุลี
ที่มันออกไปสู่ทะเลได้ตรงนั้นไง
มันคงเป็นการเชื่อมกันระหว่างน้ำกร่อยกับน้ำเค็มก็คือทะเลพอดี
โอ้โหแล้วดูมีอีกตัวหนึ่งอะตัวเล็กเห็นไหม
เนี่ยเจอสองตัว แล้วคำถามเกิดขึ้นแน่ใจนะวิมีแค่สองตัว
นั่นน่ะสิหมดแล้วจริงเหรอ มันหมดแล้วจริงๆแน่นะวิ วิก็ตอบไม่ได้
ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะมีแค่นี้จริงหรือเปล่าโอ้โห
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ยังไงซะใครที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำลำคลองนะ
อยู่แถวที่แบบว่าเป็นคลองที่ต่อกับทะเล
ดูข่าวนี้แล้วก็อาจจะมีวัน
ยังไงก็คอยสังเกตการณ์ให้ดีว่าเอ๊ะตามลำน้ำคันคลองของคุณผู้ชม
มีอะไรน่าตกอกตกใจหรือเปล่า
แล้วล่าสุดนะครับชุดไกรทองมารับไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่ะ
แล้วจะไปไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราธานี
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีต่อ
ไป คุณดูภาพนี้ดิ คือแบบ โอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหน
นี่ถ้าจัดอันดับนี่นะต้องบอกว่าให้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่เราเคยเล่า

โหเนี่ยเป็นจอราเข้ที่ใหญ่จริงอันดับหนึ่งในตลอดข่าว
ในรอบหลายปีที่อ่านข่าวมาเลย
ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ในประเทศไทยแล้วมันอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยนะ
มันหลุดมาแหละ

เดี๋ยวคุณจะไปสุราชดิ

จะไปสมุยมีแผนจะไปสมุยอยู่

ก็แจ้งหน่วยงานเจ้าหน้าที่เขาไปได้นะคะ